คุณผู้ชมค่ะไปต่อด้วยความสนุกดีกว่านะคะ
เวลาเราชอบใครแล้วมันเจอทางตัน

ทำไมมาด้วยความเจ็บช้ำเหมือนคนนี้เลยค่ะแจ็คกี้ชาคลีนนะคะ

เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
ฉันรักรักรักใน energy ของชีแจ๊กกี้
ถ้าเจอผู้ชายดีและเรามีใจให้
ชีก็พร้อมสู้ สู้แบบพร้อมถอยอะตะเอง
ที่ยอมถอยเนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ
เพราะเข้าผิดซอยจ้า ดังนั้นฉันก็อยากจะแบบถอ

ถอยมาตั้งหลักก่อน พร้อมโกออนซอยถัดไป
ยอมใจค่ะลูกสาว